คุณผู้ชมฮะวันนี้ก็หนึ่งสิงหาคมแล้วนะเราจะได้รู้กันแหละว่าพี่สาว
พี่สาวที่อยู่แถวเลียบด่วน จะใจดีไหม พี่สาวจะใจดีไหม
จะให้โชคให้ลาบไหมเพราะคนไปขอกันเยอะเหลือเกินเยอะขนาดไหน
ติดตามในหัวเขียวข่าวเด็ดครับ
ดูเอาสิครับคุณผู้ชมฮะ ฝนตกมาขนาดไหนคนก็ไม่ได้แคร์ครับ
นี่คือร้านกาแฟ บี Story Garden Cafe and Restaurant ในซอยประดิษฐ์มนูธรรม ยี่สิบสาม
นี่ภาพเมื่อคืนนี้นะ ถือว่าเป็นโค้งสุดท้ายก่อนออกสลากครับ
สายมูก็ต้องไปกันสายมูสายตัวเลขจะชายจะหญิงจะเด็ก
ผู้สูงอายุแห่แหนกันถือดอกไม้สดไปแล้วก็บางคนถือร่มไปด้วยครับ
ต้องยืนต่อแถวกันเกือบหนึ่งกิโลคุณผู้ชมฮะใครจะไปเชื่อ
แต่ทุกคนก็มุ่งมั่นตั้งใจครับฝนตกขนาดไหนดึกขนาดไหนก็ไม่สนครับ
รอคิวอยากจะไม่ได้โชคจากพี่สาวด้วยใจจดใจจ่อ
พนักงานร้านให้ข้อมูลเพิ่มเติมว่า ขออภัยฮะคุณเอกคุณเอกเจ้าของร้าน
ไม่ใช่พนักงานคุณเอกเจ้าของร้านเลยเขาบอกว่าเขาไปไลฟ์สด
ร่วมกับครูเบียร์แล้วก็เนเงินด้วยนะนี่ทั้งคู่มาแก้บนพี่สาวครับ
ระหว่างไลฟ์คุณเอกก็มองเห็นเลขจากพี่สาวด้วยโอ้แต่พี่เอกแกไม่บอกครับ
ไม่ต้องห่วงคุณผู้ชมไปสืบค้นมาให้แล้ว สืบค้นมาให้พิเศษสำหรับแฟนข่าวไทยรัฐทีวีและข่าวเช้าหัวเขียวเลย
นี่ในคอมเมนต์ครับในคอมเมนต์คนมาคอมเมนต์บอกเลขเด็ดกันจากไลฟ์
บางคนเห็นเป็นเลขตัวนั้นตัวนี้ก็แล้วแต่ตาใครก็ตามมันแต่บอกไว้นิดนึงนะคุณผู้ชมฮะ
ใครจะไปขอโชคขอลาบจากพี่สาวเนี่ย ตอนนี้นี่สนโชคชัยต้องเอาป้ายมาติดแล้วครับ
เขาจัดระเบียบเวลาใหม่ครับกำหนดเวลาปิดเปิดนะพี่เบิร์ต
เออแบ่งเป็นสองช่วงเวลารอบเช้าใครจะไปนะเก้าโมงเช้าถึงบ่ายโมง
รอบเย็นครับสองทุ่มถึงเที่ยงคืนระหว่างนั้นนอกจากนั้นเนี่ย
อย่าไปนะคุณผู้ชมเดี๋ยวไปแล้วเกอร์ครับนี่ไปให้ถูกเวลาด้วยครับ
เอาไปสะสมตัวเลขกันต่อครับที่ริมถนนสายสามศูนย์
ช่วงจุดกลับรถเนี่ยตรงนี้ฮะมีอะไรอะนะครับก่อนจะถึงสภ.กบินบุรี
นี่ต้นอะไรคะ อ่าต้นอ้อยช้าง นะครับที่ปลาจีนเขามีต้นอ้อยช้าง
แวะไปขอโชคลาภครับที่อยู่ติดกับเพลิงขายที่ปัดน้ำฝนและอุปกรณ์ติดรถยนต์
นายภูเบศเจ้าของเพลิงเนี่ยก่อนหน้านี้เขาเคยได้ยินเสียงคล้ายคนร้องไห้ดังมาจากต้นไม้นี่แหละ

ขณะมาตัดแต่งกิ่งนะครับอันนี้แหละเป็นคู่แข่งพี่สาว

เอาเครื่องเส้นไหว้นะครับมาไหว้ขอโชคลาภปรากฏว่าดวงดีครับดวงดีถูกลอตเตอรี่นะครับ
ถูกมาหลายงวดแล้วด้วยปุ้ยช่วยหน่อยช่วยหน่อยช่วย

หลังจากนั้นนะครับพอชาวบ้านรู้ข่าว
ก็พากันมาขอเลขเด็ดกันได้รางวัลกันไปสมใจ
ชาวบ้านนะครับจึงนำเครื่องประดับชุดไทยมาแก้บนกันตามความเชื่อ
พร้อมทั้งตั้งชื่อเรียกว่าแม่สร้อยทอง แม่สร้อยทองครับ ค่ะ
นายธวัฒน์วิจิตจันทร์ชาวบ้านจากอำเภอวังน้ำเขียว
ขอเลขด้วยการล้วงไข่ในหายนะ
ล้วงไข่ในหายได้เลขไปสามตัว
คุณผู้ชมเห็นจ่ะแล้วมีเลขทูปแถมด้วย
โอ้โหเลขเยอะจริง เจ๊ฟองเบียร์หน่อยไหม ๆอ่า
ฟองเบียร์เนี่ยเข้าเกือบทุกงวดเลยนะครับนี่ค่ะ
ล่าสุดค่ะมีการจุดทูปพระพิคเนต สำเร็จ
ตรงตรงเลยอยากให้ดูบรรยากาศหน่อยนะคะ นี่ นี่ค่ะ มาแล้วมาแล้ว
ตัวแรกตัวแรกมาตัวสอง ห้า ตัวสุดท้าย และและและและ เฮ้ยมันหยุดแค่นั้นน่ะ อ๋อน่าจะ และสี่ป่ะ
สี่แหละ สี่ป่ะ คือก่อนหน้านี้ย้ำว่าฟันเลขเก้าก็คือเขา ใช่ใช่ใช่น่าจะสี่
เน้นเลขเก้าอะแล้วก็ชี้แจงที่มาที่ไปรวบรวม
สถิติดูเรื่องความน่าจะเป็นต่างนะคะหลังจากนั้นก็มีการ
ลงมือจุดทูปเสี่ยงทายพระพิคเนตรอจนหมดปุ๊บ
จริงด้วยที่เราเห็นหน้าจอกับสคริปต์ตรงกัน
นี่แหละค่ะเดี๋ยวจะเอาไปซื้อรัฐบาลไทย
คือก่อนหน้านี้เขาให้เลขอะไรบ้างนี่ดูอีกครั้งหนึ่งก็ได้นะคะ
อันนี้เป็นของเจนุกแล้วเป็นของเจนุกแล้วเดี๋ยวเลขจะเคลื่อน
เจนุกมาแล้วค่ะเจนุกเป็นไงบ้างขอหน่อยค่ะ
ฝันนะคะ ฝันว่า ฝันเห็นบนล่างอะไม่รู้ว่า
คอยเข้าอีกนะงวดนี้ คนดูเยอะมากคุณพระ
บังเอิญป่ะบังเอิญป่ะ
ฝันแบบเนี้ย ฝันว่า อันนี้ออกบน อันนี้ออกล่าง ว่าน่าจะ
ฝันว่าเก้าหนึ่งออกบนศูนย์หกออกล่างบนล่างคืออะไร

เออเอาเป็นว่าเป็นรู้ที่รู้กัน ถ้าซื้อก็ซื้อแบบที่ถูกกฎหมาย
ค่ะแต่ความบังเอิญมีจริงนะคะเลขของเจ๊ฟองดีเบียร์กับเจนุกเนี่ย
เขาเน้นเก้าเหมือนกัน ค่ะนะฮะคุณผู้ชมเจ๊แกบอกว่า ครับ
ถ้าเกิดไม่ถูกก็อย่าว่ากันนะนะคะส่วนนักร้องลูกทุ่งดวงเฮงตลอด
รอดนะคะพี่ฮายอาภพรนครสวรรค์ค่ะนี่โพสต์คลิปขณะ
แล้วยังสวยอยู่เลยเนาะยังเช้งกระเด๊ะอยู่เลยอะนะฮะ
เกิดวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคมที่ผ่านมา

พี่ฮายยังถือโอกาสทำบุญให้กับเจ้าที่เจ้าทางของบ้านด้วย
เพราะอยู่แล้วร่ำรวยร่ำรวยให้โชคตลอดเลย
ตั้งแต่ย้ายเข้ามาอยู่บ้านใหม่ค่ะนี่คุณแม่
พี่ฮายเขาจะชอบนัวเนียคลอเคลียร์กันขี้อ้อน
งานนี้พี่ฮายบอกว่าไม่ได้หวังอะไรมาก
เพราะว่ารวยถูกอะไรวะ

พอ เพราะไม่เคย ถูกอยากจะ ลองบ้างมี ทำงาน เข้ามาในนี

คือใบเดียวมันหกล้านไง ให้ดูชัด
แจกหน่อย โอเ ค ขอ ซื้อก่อน นะคะค่ะฉันรวย จะซวยให้ดู พี่ฮายบอก แบบนี้
ส่วนเลขที่พี่ฮายซื้อนั้นก็คือไม่ได้บอกว่าเป็นเลขอะไรแต่โชว์ให้ดู
ไม่บอกแต่โชว์แปลว่าบอกเลขอะไรเมื่อสักครู่เห็นยัง
นี่ซื้อออนไลน์มา สี่หนึ่งสี่กับสี่หนึ่งหก
พศเกิดคือ สองห้า หนึ่งหนึ่ง ครบอายุห้าสิบสี่ ปีหมอไก่ อ่าให้ดูชัดๆ เลย
อ่าแล้วแต่ทิศเลยนะคุณผู้ชมนะ อืม เฮ้ยเมื่อสักครู่ทีมงาน
ตะโกนบอกสี่หนึ่งหกสี่หนึ่งสี่คืออะไรอะ เฮ้ย นะฮะ
ไปดูเรื่องแปลกคุณผู้ชมที่ระยอง

มีกุมารไอ้ไข่มาแฝงร่างฮะ
ไหนลองดูหน่อยว่าโดนแฝงจริงเปล่า
เลย เดี๋ยวแม่โดนตัดหัวทำไง
ลูก ไปวัดแม่ตัดไปที่ตัดไปวัดไหน เนี่ยเขามีดวงเขาจะมีดูจากจมูกหน้าตาเขาสิแต่แฟนเขาว่าลักษณะไม่ดีจมูกก็คด
โอ้โหคุณผู้ชมนี่โดนสิงร่างกันกลางวงข้าวเลยนะ

เขาก็นั่งตั้งวงกินข้าวกันอยู่
เหตุเกิดในอำเภอแกลงจังหวัดระยองครับ
จู่เนี่ยผู้หญิงคนที่เราเบลอหน้าเนี่ย

เป็นเด็กอะคุณผู้ชมคนในวงข้าวเอ้าอะไร
วะเนี่ยแปลกใจกันหมดเลยครับพี่วีชาติแสงพึ่ง

เขาเชื่อว่าที่เข้าไปสิงเนี่ยน่าจะเป็น
บูชาครับไปแฝงร่างภรรยาของเพื่อน
แถมทำนายทายทักด้วยนะว่าเขาจะมีโชคลาภ
แล้วก็บอกด้วยเอาเลขอะไรดีไปเอาเลขทะเบียนรถกระบะมา

ซึ่งเขาตั้งใจว่านี่ฮะเลขทะเบียนกระบะ
เขาบอกเดี๋ยวจะได้รางวัลใหญ่ในงวดนี้ด้วยนี่
กุมารไอ้ไข่บอกไว้ ชัดไหม